ส่วนเหตุการณ์นี้ที่มหาสารคามเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
ที่เมื่อวานเล่าไปว่ามีผู้ชายคนนึงเขาก็มีอาชีพเก็บฟืนขาย
อยู่ดีดีถูกดักยิงนะคะแล้วก็คนร้ายเนี่ยยิงแบบประกบยิงจากด้านหลังเลยอะ
กระสุนเข้าตั้งห้านัดนะคะเข้าที่บริเวณไทยทอย
ประเด็นคือมันเกิดอะไรขึ้นกับคนเก็บฟืนคนนี้เนี่ยถูกพบศพอยู่ข้างทางแบบนี้
ญาติพี่น้องบอกว่าเขาเป็นคนไม่มีพิษมีภัยอะค่ะ
ก็มีอาชีพเก็บฟืนขายธรรมดาทำไมคนร้ายต้องมาดักยิงกันแบบนี้ด้วย
มาตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะผู้เสียชีวิตคือนายนิกรบัวมาศอายุสามสิบ
สภาพศพก็คือคว่ำหน้าลงไปอะค่ะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ
ริมถนนที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามถูกยิงแบบโอ้โหประกบยิงจากด้านหลัง
นัดที่ไทยทอยที่กลางหลังกระสุนทะลุไปเลย
มีอีกนัดหนึ่งกระสุนฝังอยู่ที่แขนมีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปด
ปลอกตกอยู่มีหัวกระสุนอยู่ที่พื้นดินหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็มีรถเข็นไม้ฟืนอยู่ข้างมีไม้ฟืนเต็มรถเลยนี่ค่ะ
ญาติบอกว่าเห็นรถขนฟืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้า
ไม่เห็นนายนิกรก็เลยออกตามหาสุดท้ายนายนิกรเป็นศพอยู่ข้างตรงนั้นแหละ
คุณแม่อำพรค่ะอายุห้าสิบเจ็ดคุณแม่บอกว่าลูกชายแม่เป็นคนเงียบ มีลูกสาวอายุสิบสาม
แม่เป็นคนเลี้ยงดูให้เพราะว่าภรรยาเนี่ยทิ้งไป
พอภรรยาทิ้งไปลูกชายแม่ก็เก็บตัว
ไม่สูงสิงกับใครก็ไปตัดฟื้น
เอามาขายให้กับญาติพี่น้องหาเงินใช้ไปวัน
วันอะสองสามวันที่ผ่านมาลูกชายก็ไปตัดไม้
แล้วเหมือนกับว่าอาจจะไปขโมยหน่อไม้มาจากบ้านหลังหนึ่งในอีกหมู่บ้าน

คนที่ถูกขโมยอาจจะเครียดหรือเปล่ามาทำร้ายหรือเปล่าแบบแค้นอะไรแบบนี้นะ
มีชาวบ้านเห็นผู้ตายไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่นั่งดื่มเหล้าอยู่หลังวัดหนองแก่
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าก็พยายามที่จะหาสาเหตุ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่ามีปัญหาอะไรกับกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนสามนัด
นึกว่าคนยิงหนูช่วงประมาณสักสองสามทุ่มวันที่เกิดเหตุนะคะ
ครั้งสุดท้ายก็เห็นว่าเห็นแกอยู่ประมาณจะหกโมงครึ่งนี่แหละแกก็ขนฟืนเข้ามาก็เลยว่าอยู่
ไปเอาฟื้นไผ่อย่าไปเอาของเพิ่นเด้อเพิ่นสิจับเด้อเดี๋ยวบ่ป่า
น่ะก็เลยว่ามันสาเหตุนี่คิดว่ามันสิไปลักของเขากับอาจสิไปพ้อกลุ่มวัยรุ่น
กินเหล้ากินอย่างเนี้ยคือมันสิไปเห็นอย่างผิดใจเขาเดี๋ยวเนี้ย
เขาเลยสิแบบจะสิเกิดการขามันเลยนะ

ก็เลยว่าป๊าดคือยิงคักยิงเนี่ยแต่ว่าคือมาทารุณคักแท้
คือลักษณะยิงนี่มันมันหลายนัดนะคะ
ด้านเจ้าของร้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ

โอ้โหเป็นคนไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครจริง
อาจจะเป็นที่เขาไปชอบจอดรถขวางทางใครหรือเปล่า

แต่เอาจริงชาวบ้านคนแถวนี้ก็จะรู้นะ
ว่านายนิกรเป็นคนแบบนี้ไม่มีใครถือสาอะไรหรอก สาเหตุมือเราสิตายนี่ เป็นเหตุการณ์ว่าแกไปลัก ฟืน ลักของประมาณนี้ลักของ เป็นฟืนกับหน่อไม้ครับ อาจจะอาจจะสิเป็นแต่ของหน่อไม้แต่ของฟืนนี่ สิเครียดมาฆ่าก็เป็นได้ เสียใจอยู่ครับว่าฆ่าโหดร้ายโหดครับ
ก็สงสัยกันว่าเป็นเรื่องที่ตัวผู้เสียชีวิตเคยไปขโมยไม้ขโมยหน่อไม้อะไรของคนอื่นหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยถึงขั้นต้องมายิงกันตายเลยเหรอนะคะ
ศพของนายนิกรยังอยู่โรงพยาบาลมหาสารคามเพราะว่าต้องตรวจโควิดสิบเก้า

ที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เรื่องทางคดีค่ะทางผู้กำกับสพบรบือบอกว่า
ก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ยนะคะไปหาข่าวในพื้นที่ใกล้เคียง
คือจุดตรงนี้มันใกล้กับสองหมู่บ้านบ้านหนองแก่กับบ้านหนองโก
แล้วก็ไปดูประวัติของนายนิกรว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรหรือไม่
เพราะว่าคนร้ายยิงจากด้านหลังแล้วลักษณะมันโหดร้าย
น่าจะใช่ชาวบ้านแถวนี้มาก่อเหตุ
ซึ่งจริงแล้วนายนิกรก็ไม่ได้มีนิสัยไปเกะกะระรานอะไรคนอื่นอยู่แล้วด้วย
จังหวัดมหาสารคามก็เรียกประชุมชุดสืบสวนเลยนะคะสันนิษฐานว่า
นายนิกรถูกยิงเพราะไปทะเลาะกับวัยรุ่นในหมู่บ้านที่อยู่กันหลังวัดน่ะ
ชาวบ้านได้ยินว่านายนิกรเนี่ยมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น ชุดสืบก็เลยเดี๋ยวจะไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านเลยเอามาตรวจสอบให้หมดเลยว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมีอะไรผ่านบ้างไหม
ไปดูกล้องหน้ารถคนที่ขับผ่านไปผ่านมาเพิ่มเติมจะได้ไปดูนะคะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ส่วนประเด็นเรื่องของการขโมยไม้ แล้วก็เจ้าของมายิงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้มันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่เพราะไม้มันก็ไม่ได้มีลงคงราคาอะไรมาก
มันเป็นไม้ผูกไม้เก่าอะค่ะประเด็นนี้ตัดไปเลย
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตามตัววัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านค้าก่อนจะถึงวัดบ้านหนองแก่ค่ะ
มาสอบปากคำดูหน่อยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหมนะคะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำเจ้าของบ้านที่โดนขโมยไม้แล้วด้วย มันก็ไม่มีพิรุธอะไร
ทีนี้เดี๋ยวค่อยแคบลงแล้ว พอจะเดาได้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตำรวจบอกแบบนี้นะคะ